เสียชีวิตปริศนาตกลงมาจากรถเทรลเลอร์ที่ในออฟเป็นคนขับนะคะ
คดีนี้เนี่ยมีเป็ดที่เป็นเพื่อนผู้หญิงของน้องหญิงผู้เสียชีวิต
เป็ดก็โดนข้อหาสนับสนุนในออฟ
ก็คือสนับสนุนการกักขังนวงเหนียวให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แต่ในออฟคนขับรถเทรลเลอร์ตอนแรกเนี่ยตำรวจในพื้นที่ก็แจ้งข้อหาแค่กักขังนวงเหนียว
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายตอนนี้เพิ่มแล้วเป็นข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
ส่วนในท็อปอีกคนนึงตอนนี้กันตัวไว้เป็นพยานนะคะ
ทีนี้มันมีประเด็นเรื่องของตำรวจในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เกิดเหตุ
สพบังปะอินที่ก่อนหน้านี้มีคำสั่งย้ายไป
แต่นายอัจฉริยะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมบอกว่า

ทำไมไปดูภาพไปดูกิจกรรมที่เขามีงานของโรงพักเนี่ย

สั่งย้ายแล้วคุณก็ควรจะไปรายงานตัวกับต้นสังกัดใหม่ที่เขาสั่งให้ย้ายไปอยู่
แล้วคุณคุณมาทำไมยังมาทำงานอยู่เลยเนี่ย
ก็เลยกลัวว่าจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานในคดีนี้หรือเปล่า
วันนี้นายอัจฉริยะก็เลยเนี่ยค่ะเคลื่อนศพลงศพของน้องหญิงนะคะ
ไปที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งนะคะ
เพื่อไปเรียกร้องความเป็นธรรมในเรื่องนี้
ว่าปล่อยให้ตำรวจในพื้นที่ที่ถูกย้ายไปแล้ว

นะคะ เนี่ยค่ะนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์

ไปกับคุณพ่อและครอบครัวของน้องหญิงนะคะ
น้องหญิงหรือนางสาวนารีการยาวิราช
ไปที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งไปขอความเป็นธรรม
กับทางพลตำรวจโทสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งนะคะ
กรณีที่ว่าก็ก่อนหน้านี้ค่ะ
มีคำสั่งย้ายผู้กำกับสพบังปะอินกับพวก

แล้วก็ออกจากการเป็นคณะทำงานชุดสืบสวนคดีนี้แล้ว
แล้วก็ตั้งคณะกรรมการสอบสวนคดี
สอบสวนในเรื่องของวินัยร้ายแรงไปแล้ว
แต่ทำไมพอมีภาพข่าวออกมาจากสื่อเนี่ยนะ

หรือว่าภาพที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์

ยังเห็นตำรวจกลุ่มนี้ค่ะที่ถูกย้ายไป

อัจฉริยะก็เลยกลัวว่าจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานในคดีหรือเปล่า
นายสุบินยาวิราชคุณพ่อของน้องหญิงก็บอกว่ากังวลใจนะคะ
กังวลใจเรื่องของคดีค่ะกลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
เพราะว่าผู้กำกับสพบังปะอินกับพวก
ยังคงเป็นคณะทำงานในคดีนี้อยู่
ก็กลัวว่ามันไม่ได้รับความเป็นธรรมมาตั้งแต่แรก
แล้วพอถูกย้ายไปยังทำงานอยู่
แล้วก็อย่างนี้จะได้รับความเป็นธรรมเหรอนะคะ
ใจที่ว่าที่ทางสพบางปะอินเนี่ยที่รับเรื่องไปแล้วทำคดีพวกนี้ครับกลัวแบบว่ากลัวคดีจะพลิกหรือว่าจะทำอะไรให้ลูกสาวผมแบบ มันมัน นายออฟอะไรเงี้ยจะจะหลุดจะหลุดพ้นจากคดีนี้ได้
ค่ะทางนายอัจฉริยะก็บอกว่าก็เห็นภาพอยู่นะคะ
เห็นภาพตลอดเวลามีภาพข่าวอะนะ
ว่าผู้กำกับสพบังปะอินเนี่ย
ไปร่วมสอบปากคำกับแพทย์ที่สถาบัน
ติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมด้วยเนี่ย
เห็นภาพคือหลายความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวกับคดีนี้ค่ะ ครับ
ทำให้ครอบครัวของน้องหญิงเขารู้สึกว่ากังวลใจนะคะ
ก็กลัวว่ามันจะมีเรื่องของสินบนไง
แสนบาทจำได้ไหมที่นายอัจฉริยะบอกว่า
มีการให้สินบนเพื่อให้จบคดีนี้ สามแสนบาท
เราก็ให้คุณผู้ชมได้ฟังคลิปเสียงคล้ายกับเขาพูดถึงประเด็นนี้กันอยู่
นะคะเรื่องนี้แหละก็คือเป็นสิ่งที่กังวลใจ
คือตอนนี้นายอัจฉริยะบอกว่าถ้าคณะทำงานยังเป็นชุดของตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอยู่
ครอบครัวของน้องหญิงผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาไม่กล้าที่จะให้หลักฐานนะ
ไม่กล้าจะให้พยานหลักฐานต่างๆเพราะกลัวว่าหลักฐานต่างๆเหล่านี้จะถูกนำข้อมูลสำนวนคดีที่สำคัญไปอะค่ะ
โดยเฉพาะผลชนสูตรพลิกศพกลัวว่าจะเอาข้อมูลสำคัญตรงนี้ ไปให้ผู้ต้องหา
เพื่อให้เป็นแนวทางในการต่อสู้คดีเขาก็กลัวไม่กล้ามอบให้
ก็อยากจะให้ผู้มีอำนาจมีคำสั่งให้ผู้กำกับสพบังปะอินกับพวก
ขาดจากการทำคดีนี้ไปเลยได้ไหมนะคะ
แล้วก็ให้พนักงานสอบสวนของกองปราบเนี่ย
เป็นคณะทำงานหลักในคดีนี้แทนได้ไหมนะคะ
คือตอนนี้เหมือนทำคู่ขนานกันไปค่ะ
คือตำรวจในพื้นที่กับทางกองปราบเขาทำคู่ขนานกันไป
แล้วก็มีข้อมูลว่ารุ้งที่เป็นเพื่อนรุ่นพี่ของน้องหญิง
น้องหญิงโทรหาส่งข้อความหาแล้วก็บอกว่ากลัวกลัวกลัว
ร้องไห้ไม่อยากกลับกับในออฟเนี่ยนะคะ
คือรุ้งเนี่ยก็ถือว่าเป็นพยานคนสำคัญในคดี
อัจฉริยะบอกว่ามันมีข้อมูลนะคะว่ารุ้งเนี่ยถูกคมขู่ด้วย
มีผู้ไม่หวังดีบางคนยิงปืนขึ้นฟ้าที่บ้านรุ้ง

ก็เลยกังวลเรื่องของความปลอดภัย
เมื่อวานนี้เนี่ยผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ก็สั่งให้ตำรวจกองปราบทำหน้าที่ในการคุ้มครองพยาน
นะคะ ถ้าหากเรายังให้นะครับผู้กำกับสพบังกับพวก

แล้วก็ยังเข้าไปมีส่วนร่วมในการแทรกแซงคดี

ยังไปสอบคุณหมอที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม นะครับทั้ง
ทั้งที่ถูกผู้บังคับการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ

ก็ยังมีภาพปรากฏตามสื่อมวลชนในการให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน
นะครับ ดังนั้นวันนี้จึงมาร้องขอความเป็นธรรม

ข้าราชการทั้งสามคนที่สพบาง
พลตำรวจโทสุวัสดิ์นะคะก็บอกว่าหลังจากรู้ข่าวว่า
ผู้กำกับสพบางปะอินกับพวกที่ถูกย้ายไปแล้ว
แต่ยังมาปรากฏตัวอยู่ในชุดพนักงานสอบสวนคดีนี้อยู่เนี่ย
ตอนนี้ก็เลยสั่งการนะคะให้มีการเขียนรายงานเป็นลายลักษณอักษรค่ะ
เพื่อให้เกิดความสบายใจกับทางครอบครัวของน้องหญิงนะคะ
แล้วก็พร้อมจะมีคำสั่งให้ผู้กำกับสพบางปะอิน
เข้ามาช่วยราชการที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
ภายในวันนี้แทนคำสั่งเดิมที่มีการให้ไปช่วยราชการ
ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
ส่วนผลการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์
รวมถึงพยานหลักฐานอื่นๆคาดว่าจะรู้ผลภายใน ยี่สิบ วันนี้ค่ะ ต้องออกคำสั่งให้ ผู้กำกับบางปะอินกับ คนที่เกี่ยวข้องอีกสองสามคนเนี่ย แล้วแทน
ที่จะไปช่วยราชการที่อยุธยานะครับ ก็เอามาไว้ที่ตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
มาดูแลที่นี่ส่วนเรื่องของการการสอบสวนวินัยเนี่ย อีก

ในขณะที่ของจังหวัดเองเขาก็มีการสอบสวนของเขาอยู่
แล้วก็ถ้ากรรมการมีความเห็นว่าเป็นอะไรต่อไปยังไงเนี่ย
มันก็คือข้อเท็จจริงเนี่ยมันก็คงหนีไม่พ้นอยู่แล้วนะครับ
เรื่องสินบนสามแสนบาทที่เป็นคลิปเสียงอะไรพวกนี้

พลตำรวจเอกศิวรารังศิพามนกุลรองพบตร.
ที่มาดูแลคดีของน้องหญิงบอกว่า
สั่งตั้งกรรมการสอบไปแล้วเมื่อวานนี้

ให้มีผลออกมาภายในสามสิบวัน
ว่าตกลงมีตำรวจคนไหนเรียกรับติดสินบนอะไรกับผู้ต้องหาอะไรหรือเปล่า

ส่วนเรื่องการจะทำคดีที่ทางทางญาติของน้องหญิงเขาไม่สบายใจเนี่ย

เพราะว่าตอนนี้สำนวนเนี่ยยังอยู่ในความรับผิดชอบของท้องที่เกิดเหตุ

ก็คือสพบังปะอินกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง

แต่เดี๋ยวกำลังพิจารณาว่าจะตั้งเป็นคณะทำงานร่วม
หรือว่าจะให้กองปราบทำหรือว่าจะอะไรยังไง